คุณผู้ชมไปดูเรื่องดีกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่ได้ยินชื่อของบินบรรลือฤทธิ
หลายคนก็ยิ้มออกเลย
นี่แหละฮีโร่ที่ช่วยเหลือคนยามทุกข์ยาก

เป็นพ่อเท่าพิการวัยเจ็ดสิบปีค่ะ

ยะโสธรค่ะบ่ายเมื่อวานนี้นะคะคุณท็อปบินบรรลือฤทธิ์
พร้อมด้วยทีมมูลนิธิร่วมกตัญญูลงพื้นที่หอประชุมโรงเรียนศรีธรรมวิทยา
เทศบาลเมืองยะโสธรค่ะไปมอบเงินช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนจากน้ำท่วม
สองพันสี่ร้อย ครัวเรือน ครัวเรือนละ ห้าพัน บาท
รวมเป็นเงิน สิบสองล้านสี่แสนบาท คุณบินบอกว่าเสียดายนะที่ช่วงน้ำท่วม
ไม่ได้ลงพื้นที่ที่นี่เลยเพราะติดภารกิจพอเสร็จภารกิจในพื้นที่
โสธรที่ขออภัยพอเสร็จภารกิจแล้วเนี่ยน้ำในพื้นที่ยโสธร
พอมีการรับบริจาคอย่างที่เรารู้กันนะคะ
ตัวเลขที่คนบริจาคเข้าหาคุณบินเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบหก ล้านบาท
ก็เลยมีการกระจายเงินไง
จากจะกระจายให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนที่อุบลราชธานีแล้วเนี่ย
ก็แบ่งมาช่วยเหลือพี่น้องที่ยะโสธรด้วย
แล้วก็มีที่ยะโสธรอุบลรัชธานีใช่ไหม
อำนาจเจริญก็ได้ร้อยเอ็ดก็ได้
มหาสารคามและขอนแก่นก็ได้ทุกจังหวัดเลย
ซึ่งคุณบินบอกว่าเขาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศ
นำความห่วงใยมาถึงผู้ประสบภัยทุกคน
ฝากบอกว่าอย่าท้อแท้เริ่มต้นใหม่ได้
น้ำท่วมมันเป็นภัยธรรมชาติแล้วดูภาพนี้สิคุณ
เท่าพิการวัยเจ็ดสิบปีคือเขานั่งวิวแชร์มาขอรับมอบเงินช่วยเหลือ

คือก็อย่างที่เราทราบดีแหละคุณผู้ชมว่า ห้าพัน บาท
มันเป็นการต่อชีวิตคนได้อีกนานสำหรับคนที่เขาไม่มี
ใช่คือนี่คือคุณตาพันธ์ประพรมนะคะ

คุณบินต้องลงไปนั่งปลอบใจคุณตาอยู่พักใหญ่เลยค่ะ
เงินไม่พอนะแจกถุงยางชีพให้กับผู้ประสบภัยทุกคนด้วยนะคะ
ก็ไปพร้อมทีมค่ะกับมูลนิธิร่วมกระตันอยู่
ก็กลายเป็นฮีโร่ของชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมไปแล้วนะ
ก็ทั้งอุบลแล้วก็ไปต่อที่ยะโสธร
ก็หวังว่าจะได้ครบกันทุกคนครบทุกพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมนะฮะ